มาเรื่องนี้ดีกว่าค่ะเมื่อวานก็เป็นวันสตรีสากลใช่ไหมคะ
ก็คือวันที่แปดมีนาคมของทุกปีนะคะ
ดังนั้นในเครือข่ายเมืองปลอดภัยเพื่อผู้หญิง
ยังจัดกิจกรรมรณรงค์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ซึ่งภายใต้แคมเปญเมืองปลอดภัยเพื่อผู้หญิง
โดยชูประเด็นหยุดการคุกคามทางเพศบนรถ
ระบบขนส่งสาธารณะ ในเวทีเสวนาเข้าใจไหม
งานสุขภาวะผู้หญิงและก็ความเป็นธรรมทางเพศ
สมาคมเพศวิถีศึกษา
เปิดเผยว่าเครือข่ายเมืองปลอดภัยเพื่อผู้หญิง
ลงพื้นที่สำรวจสถานการณ์การคุกคามทางเพศ
ระบบขนส่งสาธารณะจากผู้หญิง
ที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล หนึ่งพันห้าร้อย คน
ระหว่างเดือนกันยาถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบว่า
มากกว่า หนึ่งในสาม หรือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ระบุเคยถูกคุกคามทางเพศ
ขณะเดินทางหรือใช้บริการขนส่งสาธารณะ

พูดลามก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ลองลงมาก็คือการผิวปากใส
มีการลวนลามทางสายตา
แตะเนื้อต้องตัวหรือว่าใช้อวัยวะถูไถ
โชว์อวัยวะเพศหรือว่าสำเร็จความไคร้ให้ดู

สะกดรอยตะเมื่อก่อนเคยนั่งรถเมย์นะ
สะกดรอยตามแล้วก็โชว์คลิปโป๊หรือแอบถ่าย

ระบุว่าเคยถูกทำอนาจารย์หรือข่มขืนบนบนรถสาธารณะเนี่ยนะ

ทั้งนี้เนี่ยนะคะกลุ่มตัวอย่าง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ตอบโต้ด้วยการนิ่ง
และชักสีหน้าไม่พอใจฉันทำมาแล้ว
หรือพยายามหลีกหนีก็ทำมาแล้ว
มีเพียง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เลือกแจ้งเหตุไปยังหน่วยบริการที่รับผิดชอบ
ผลสำรวจสะท้อนว่าหากหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ยังไม่มีระบบป้องกันหรือว่าติดตามเอาผิดผู้กระทำ

เกิดการกระทำซ้ำเป็นวงจร

จึงขอให้สังคมไม่นิ่งเฉยช่วยกันร่วมเฝ้าระวังแล้วก็เป็นหูเป็นตา
กล่าวว่าปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในเขตเมืองมีความเสี่ยงต่อปัญหาความรุกรุนแรงทางเพศ
สะท้อนจากข้อมูลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีจำนวนคดีข่มขืนสูงถึง สามหมื่น คดีต่อปี
ที่น่าห่วงก็คือว่ามีผู้เสียหายเข้าแจ้งความเพียง สี่พัน คดีเท่านั้นเองนะคะ จาก สามหมื่น เป็น สี่พัน คดี เล่าให้ฟังหน่อย
เอาอย่างนี้ตอนสมัยเด็กเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วนะตอนยังเรียนหนังสืออยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ก็ต้องตอนมหาลัยด้วยก็ต้องขึ้นขึ้นรถเมย์อยู่แล้ว ก็ขึ้นรถเมย์จากจากศรีพญา แล้วก็ไปลงตรงกล้วยน้ำไทย ค่ะ ฮะ อ่า
วันหนึ่งเอาเอาวันแรกวันนะมีโดนหลายวันนะ วันแรกที่ขึ้นมาตรงแถวศรีพยาเนี่ยก็คือได้นั่ง
เพราะว่ามันขึ้นจากต้นสายสิบแปดนั้นจำได้ข้ามเรือมาจากคลองสานก็ขึ้นสายสิบแปด
นั่งมาเพื่อจะมาลงวิทยุ ในขณะที่นั่งมาเนี่ยตรงตรงส่วนบริเวณตรงผ่านตรง สาทรสีลมอะไรอย่างเงี้ย
ขณะที่นั่งเนี่ยเราได้นั่ง แล้วก็จะมีคนเบียดกันแน่นแน่นแน่นแน่นแน่นแน่นอย่างเงี้ย
แล้วก็นั่งนั่งไปอย่างเงี้ยมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มากระแทกหัวไหล่เราอะ อุ๊ยอะไร
ไม่รู้ตอนแรกไม่รู้ เป็นหัวเข่าของคนอื่นหรือเปล่า นี่
หัวเข่าใครมันจะสูงขนาดนั้นแหละจะบ้าเหรอ นี่เรานั่งเนี่ยนะก็แค่ประมาณหัวเราก็อยู่ที่เอวเขาอะ เขาอาจจะโหน
นางแบบว่าเอ๊ะเดี๋ยวก็เบียดเบียดแล้วก็รำคาญอะไรวะ รถมันเบรกมัน เออกระแทกไปกระแทกมา พอหันไปเนี่ย
มันเอาออกมาแบบอุ้ยสวัสดียามเช้าแบบว่า โอ้โหแบบตกใจอะแบบเธอเข้าใจค
เดี๋ยวก่อนตกใจนี่คือชอบหรืออะไร
ไม่เอาอะมันตกใจจริงจริง

แล้วอย่างนี้เอ๊ะฉันจะทำยังไงดี

เอายังไงดีคือแบบว่าอย่างนี้
แต่ว่าพอคนมันแน่นพอมันถึงพอมันถึงป้ายหนึ่งคนก็จะเริ่มทยอยมัน ก็เก็บ อ่า
อ่า ไม่ทำไมพี่ ไม่ยืนตะโกนเลยถ้าอย่างเงี้ยแนะนำเลยต้องตะโกนเลย โอ้ย เอาไงดีวะ

ยังเด็กด้วย ถ้าเป็นตอนนี้ ถ้าเป็นตอนนี้
กูเงียบแล้ว เลว
แล้วนี่มีวันหนึ่งรถแน่น เจอคนเดิมเหรอ?
ก็ต้องไม่รู้ไม่ใช่เนี่ยก็ต้องโหด
รอบนี้เปลี่ยน ตอนนี้แน่น
คราวนี้พี่ไปดันเขาเอง อีนี่
เจออะไรล่ะคุณแม่รอบนี้ มันดันวินาศเลยอะเข้าใจไหม
พอดันเสร็จฉันก็รู้แล้วดันเราก็หลบไปแล้วก็ไปเดิน
มันก็ไปดันคนอื่นต่อ มันเป็นโรคจิต
คนอื่นก็เดินหนีมันก็ไปดันคนอื่น

ไม่ไหวเลยอะทำไม มีการรณรงค์มันเป็นอย่างนี้จริง
นี่ถ้ายิ่งฝรั่งเศสยิ่งหนักกว่านี้เลยนะ
ที่ยิ่งฝรั่งเศสนี่หนักกว่านี้นี่ชัดเจนมากเลย
ยืนรอรถอยู่นะจอดมันขับรถมาจอดรถนะเอาแจ็คเก็ตเปิดมานะโอ้โหแบบว่า ถอดเสื้อผ้าหมดเลยอย่างนี้
แล้วก็เชิญชวนไม่น่าจะตกใจแบบโอเคนะครับ
สำหรับหลายคนสาวนะก็ต้องระวังขึ้นรถเดี๋ยวนี้ก็มันแปลกสังคมมันน่ากลัว
ถ้าเกิดเจอกรณีแบบนี้แจ้งความหรือว่าตะโกนหรือสะกิดบอกคนข้างเลยว่า
เฮ้ยมีคนมาทำเราแบบนี้ทำยังไงดีขอความช่วยเหลือทันทีนะครับ

มันจะมาทันไหมบอกมดดำจะมาทันไหม